การเปิดโผล่ผู้เข้าชิงได้ไม่กี่วันนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมผู้สมาคมภูมิกับหนังไทย
ชมหน้าผู้เข้าชิงในปีนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปีนี้ต้องมีเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตามาก
นั่นก็คือฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอค่ะ
มีการเปิดเผยรายชื่อผู้เข้าชิง
รางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยครั้งที่ หก ออกมาเรียบร้อยแล้ว

ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์
ห้ามป่วยห้ามพัก ห้ามรักหมอทำงานยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็เข้าชิงในทุก สาขา รางวัล คือวงการฟรีแลนซ์มันโหด อะครับ
ส่วนภาพยนตร์เรื่องอื่นที่ท้าชิงในปีนี้

ผลรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม หนึ่ง Snap แค่ได้คิดถึง
อนทการ ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
ส่วนรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะ
ก็ตามธรรมเนียมของสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย
เขาจะมีรางวัลมอบให้กับผู้ช่วยภูมิกับภาพยนตร์ด้วยค่ะ
นวพลธำรงรัฐฤทธิ์นะคะมาจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอค่ะ
แล้วก็ต่อกันที่คุณอนุชาบุญยวัฒนะมาจากอนทการ
และต่อเนื่องกันที่คุณชัยนพบุญประกอบจากเมไนไฟแรงเฟร่อ
แค่ได้คิดถึงและคุณวิสิตศาสนเที่ยงจากภาพยนตร์เรื่องรุ่นพี่ค่ะ
ต่อเนื่องกันที่ฝั่งนักแสดงนะคะมาเริ่มกันที่รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ค่ะ
และอัธพันธ์ภูลสวัสดิ์จากภาพยนตร์เรื่องอนทการค่ะ
เรื่องอนทการนี่ก็มาแรงอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมแม้ว่าจะเข้าโรงฉายแล้วก็จะอาจจะไม่ได้มี
ไม่ได้มีเป็นการกล่าวถึงมากมายแต่ว่าผลงานแล้วก็ความสามารถรวมถึงนักแสดงและผู้กำกับ
ก็เป็นที่เข้าตาของคณะกรรมการนั่นเองค่ะ
ต่อเนื่องกันที่รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ
สุวพิษไตรพรวรกิจจากภาพยนตร์เรื่องฉลุยแตะขอบฟ้า
พลอยสอนรินจากภาพยนตร์เรื่องอาปัดค่ะ
แล้วก็นางเอกของเราดาวิกาโฮเน่จากภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
และยังมีต่อนะคะมีใบเฟิร์นด้วยพิมชนกหรือวิเศษไพบูลย์จากภาพยนตร์เรื่อง สองห้าสามแปด เอาเธอมาจีบค่ะ
และเทยาโรเจอร์จากภาพยนตร์เรื่อง Love Suck นั่นเองค่ะ
เทย่านี่เขานานกลับมาเล่นหนังทีนะกลับเข้าวงการนี้เล่นเป็นแฟนรีซอร์เรื่องนี้
ส่วนรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมนะคะมีผู้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
ชลาทิศตันติวุฒิจากภาพยนตร์เรื่องป้าแฮปปี้ชีท่าเยอะ
คนนี้ใครล่ะคุณเบนโบกโบกโบกเป็นคนเขาเรียกอะไรนะคิดท่าเต้น
ปกติมีทียี่สิบห้าใช่ไหมคะอันนี้ทียี่สิบหกนะฮะ
แล้วก็ต่อเนื่องกันที่คุณโอมนิธิวิวัฒนวรางค่ะจากภาพยนตร์เรื่องอนธการ
คุณดานัยจารุจินดาจากภาพยนตร์เรื่องอาปัต
คุณบรรจงปิสันธนกุลจากภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
และคุณสรพงษ์ชาตรีจากภาพยนตร์เรื่องอาปัดเช่นเดียวกันค่ะ
ต่อกันที่สาขาสุดท้ายเนี่ยเป็นรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
นารีกุลเกตประพากรจากภาพยนตร์เรื่องเมไนท์ไฟแรงเปร่อ
จากภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยค่ะสาวคนนี้ก็แจ้งเกิดได้เหมือนกันนะเป็นสาวเซ็ก
เล็งนางเอกกันเรื่องนี้แต่ว่าตัวรองอย่างคุณแม็กกี้เนี่ยก็มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันจากภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะและน้องคนนี้มาด้วยอีกเช่นกัน
น้องพลอยสอนนารินจากภาพยนตร์เรื่องอาปัตค่ะ
และดาวิกาโฮเน่จากภาพยนตร์เรื่องฟรีแลนซ์

คุณใหม่นี่ติดทั้งนักแสดงนำแล้วก็นักแสดงสมทบเลย
ก็อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมจะเห็นชื่อของคุณใหม่ดาวิกาติดทั้งสองสาขาค่ะ
เนื่องจากว่าผู้กำกับแต่ละท่านเขาคิดไม่เหมือนกันนะคะว่าใครเป็นบทนำหรือว่าเป็นบทสมทบ
ดังนั้นค่ะหากว่าคะแนนโหวตในรอบแรกสูงติดอันดับ
นักแสดงคนนั้นก็สามารถถูกเสนอชื่อได้ในทุกๆสา

ซึ่งการลงคะแนนของรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย

ก็จะตัดสินจากภาพยนตร์ไทยตลอดทั้งปี ห้าแปด
ที่เข้าฉายแบบเก็บเงินในโรงภาพยนตร์
รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยโหดูกันตาแฉะหกสิบเรื่องค่ะคุณผู้ชม